ดูโพสต์นี้ของคุณหมอคนนี้หน่อยละกันค่ะ
คุณหมอคนนี้บอกว่าลุงผมตายเพราะโควิด
แล้วคุณหมอคนนี้เป็นคุณหมอที่เราคุ้นช่วงนี้คุณหมอสมรส
สมรส ถูกต้อง มีดปักหลังอะนะ ที่แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ
ถูกต้องแล้วก็มีอะไรตอนนั้นเป็นโรคอะไรนะอันทะใช่ไหม

คุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูหน่อยรอบนี้คุณหมอสมรสโพสต์อะไร
คุณหมอสมรสพงศ์ละมัยเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูนะคะ
ระบุเอาไว้บอกว่า ลุง ถูกต้อง วันนี้ท่านจะมาให้ความรู้ทางการแพทย์เรื่องอะไร

ดูอันนี้ค่ะลุงผมตายเพราะโควิด
น้องผมเส้นประสาทอักเสบตาเกือบบอด
บุคลากรทางการแพทย์ทำงานหนักมาก
สาหัสเสียชีวิตไปหลายท่านคนตายข้างถนนตายคาบ้าน
วัคซีนหน้ากากขาดแคลนกัญชาเสรี
เด็กติดกัญชาหนักมากคนไข้หลอนเต็มโรงพยาบาล
ผมมองเห็นระบบสุขภาพของประเทศกำลังค่อยๆล่มสลาย
ในฐานะหมอผมรับไม่ได้จริง
ไม่ได้เขียนจากความเกลียดชังแต่เขียนจากความจริง
เพื่อนต้องสูญเสียอะไรกันบ้างครับรับได้ไหม
แล้วคุณหมอสมรสนะโพสต์ในช่องคอมเมนต์เพิ่มเติม
คือเขียนคอมเมนต์บอกว่าผมไม่ได้ต้องการเกาะกระแสการเมืองเพื่อดัง
ไม่มีหัวโขนไม่มีตำแหน่งราชการใด
กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาและสุภาพ
ในฐานะประชาชนคนธรรมดา
กลางวันผมทำหน้าที่หมอฟื้นฟูคนไข้เด็กพิเศษเหนื่อยแทบตาย
ตอนบ่ายเจอข่าวนี้มันหมดแรงพอสมควร
ท้อแต่ไม่ถอยพยายามทำตัวให้มีประโยชน์แก่สังคม
แม้ร่างกายไม่แข็งแรงก็ตาม
นี่ไงที่คุณหมอโพสต์ออกมาล่าสุดนะ
รอบนี้หมออาจจะไม่ได้โพสต์เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
แต่บอกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็แสดงทัศนะของหมอนะคะ
ส่วนการกระทำหรือว่าการเคลื่อนไหวของกลุ่มทะลุวัง
คุณผู้ชมก็อาจจะต้องลองพิจารณาและไตรตรองดู
ว่าจะเป็นผลดีกับพรรคก้าวไกลจริงหรือเปล่า

อย่างสสอดีตสสบัญชีรายชื่อ

เพลงของอดีตราชินีเพลงลูกทุ่งครับ
เขาจูบกันแน่แล้ว เขาหอม กันแน่แล้ว อ๋ อ
นอนฟังเครื่องไฟเวอร์ชันพุ่มพวงดวงจันทร์

ลองฟังซะหน่อยครับว่าเพลงนี้เป็นอย่างไรครับ
เป็นเสียงแห่งความสะเทือนใจนะ เขาจูบกันแน่แล้วเนี่ยฮะโอ้โห
มันสะเทือนออกมาจากหัวใจจริง ก็เป็นเพลงที่เจ๊เจี๊ยบอมรัตน์เนี่ย
เขา โพสต์หลังจากที่เห็นการแถลงข่าวระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทย ครับ
ในการจัดตั้งรัฐบาลครับ ส่วนความเคลื่อนไหวของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
หัวหน้าพรรคก้าวไกล ก็มีเหมือนกันนะคุณผู้ชม นี่ทำมือเป็นอะไรเนี่ย
ยืนยันว่าตนเองและพรรคก้าวไกลยังคงยืนหยัดในความเป็นประชาธิปไตย
แม้ว่าพรรคเพื่อไทยจะไปจับมือจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยแล้วก็ตาม
ก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเพียบเลยครับ
และยังมั่นใจว่าพรรคก้าวไกลคือพรรคที่มีคะแนนอันดับหนึ่งจากการเลือกตั้งของประชาชนครับ อื ม อ่า